ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารอีสานรสแซ่บ
แล้วที่สำคัญเขาขายแบบบุฟเฟ่

ติดตามกันเลยในช่วง ตลอด กิน ตลอดกิ น
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณทานได้แบบอิ่มจุกแบบบุฟเฟ่
นี่ครับร้านนี้ชื่อว่าร้านแซ่บโพด

คุณชิสาและคุณสุภัสราน่าจะรู้ดี

มาก อร่อยมากแซ่บโพด เออ

ร้านอีสานเขาบอกว่ามีมากมายนะเอาจริงในพิศนุโลก

เพราะฉะนั้นเป็นอีสานบุฟเฟ่แห่งแรกในจังหวัดพิษณุโลกครับ
เมนูแนะนำของทางร้านแจ่วฮอน

และยังมีโคขุนสลาย

นำเข้าจากออสเตรเลียเลยนะครับ
คุณเคยได้ยินไหมวากิลออสเตรเลีย

มีทั้งแบบน้ำใสแล้วก็น้ำข้นนะฮะ

ก็คือหมกสมองวัว

หมกสมองวัวเขาบอกว่าอร่อยมาก

ลองนี่ไหมหมกปลาแซลมอน

แล้วก็เมนูพิเศษที่ทางร้านมีในช่วงนี้
คือพวกเมนูที่ใส่ไข่มดแดง

แกงไก่ไส้ร่อน

ปลาเผาไก่ย่างส้มตำเหลาทะเล

ปรุงอาหารแต่ละจานออกมา
ให้ได้ความแซ่บและความจัดจ้าน
เจ้าของร้านฮะคุณสุชาดานินนาค
บอกว่าที่มาทำอาหารบุฟเฟ่

เพราะว่าชื่นชอบในรสชาติอาหารอีสานอยู่แล้ว
ส่วนราคาบุฟเฟ่มีให้เลือกแบบนี้

ชุดเมนูแซ่บอีหลี สามร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อคน

ราคาห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทต่อคน

นักข่าวพิศนุโลกรู้จักกันดี

เล่าให้ฟังกันแบบนี้ว่าร้านเปิดบริการทุกวัน

ไปดูเอากันแล้วยังไงซะ

กระแซ่บโพดเอาอย่างนี้ละกันเนาะเดี๋ยวเป็นแซ่บโพ